ติดตามเรื่องของการเมืองกันหน่อยยังคงเข้มข้นมีประเด็นร้อนทุกวันทีเดียว
อืมนะล่าสุดคุณหญิงสุดารัตน์บอกว่าไม่สนใจเรื่องที่โหนวารินทำนายว่าตัวเขาเองนั้น
ไม่มีดวงเป็นนายกรัฐมนตรีแต่เขาเปรียบเสมือนเขาเป็นรถบรรทุก
บรรทุกนโยบายส่งไปถึงพี่น้องประชาชนนะครับ ส่วนท่านนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ลงพื้นที่ไปที่บึงการสุดท้ายก็มีประโยคที่หลายคนเนี่ย
พยายามถามเหลือเกินว่าท่านจะเล่นการเมืองหรือเปล่า ตกลงท่านทำหน้าที่อะไร
จะบอกตัวเองว่าเป็นนักอะไรก่อนหน้านี้เขาก็ยืนยันตลอดว่าผมเป็นนักการทหาร
ถูกต้องล่าสุดบอกว่าผมเป็นนักการเมืองเรียบร้อยนะครับ
ถ้าเป็นนักการเมืองเต็มตัวนะเต็มตัวผมจะบอกผมไม่ใช่ก็ไม่ได้
ตอนนี้เพราะผมเป็นบริหารประเทศ ถ้าเป็นนักการเมืองดีใจโอ้คนมารับเยอะลุงตู่
ลุงตู่ลุงตู่ รู้ไหมว่าผมเป็นทุกข์อะ แต่ผมยอม ผมยอมเป็นทุกข์
ยอมตายจากตรงเนี้ยเพราะผมกลับไปผมก็นอน
ทำไมเขาต้องมาหวังที่เรา ทำไมเขาต้องให้เราทำงาน
เพราะเขามีความหวังไง เราต้องทำความหวังให้เป็นความจริง
แต่เราจะมาหลอกลวงล่อลวงไม่ได้หรอกว่ามันเดี๋ยวจะดีขึ้น
จะทำไม่ได้เราก็ทำทีละขั้นทีละตอนอย่างนี้
สุดท้ายก็ยอมรับว่าผมยอมทุกข์แหละ เป็นเต็มตัว
เพราะคนหวังที่ผม อืมก็เป็นนักการเมืองเต็มตัวไปนะฮะ
ก็เป็นเสียงส่วนหนึ่งของการกล่าวบนเวทีพบประชาชนชาวบึงกาฬของพลเอก
ประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ไปตรวจราชการที่บึงกาฬแล้วก็หนองคาย
ก่อนจะมีการประชุมครมสัญจรในวันนี้นะครับ ก็ประกาศเป็นนักการเมืองอย่างเต็มตัว
และขอทำงานเพื่อให้ความหวังของประชาชนเป็นจริง โดยที่บึงกาฬเนี่ยท่านนายกได้ร่วมกันปลูกต้นไม้ที่กองร้อยตำรวจ
ตระเวนชายแดนที่สองสี่สี่แล้วก็จัดรายการวิทยุผ่านสถานีวิทยุเก้าศูนย์เก้า
หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา แล้วก็ระหว่างที่ไปเยี่ยมชมบูธบริการทางการแพทย์
นะก็ไปเสี่ยงเซียมซีสมดุลชีวิตภายในบูธกรมสุขภาพจิตได้ใบที่สิบเจ็ดคุณผู้ชม
นะใบเนี้ยกำลังได้รับพลังแห่งธาตุไฟอย่างเต็มเปี่ยม
ธาตุไฟคือความร้อนจากความกระตือรือร้น หากกำลังเร่งรีบกับทุกสิ่งในชีวิต
ถึงเวลาที่ต้องทำอะไรให้ช้าลงเสียบ้าง ถึงเวลาที่จะหาวิธีการสงบจิตใจทบทวนชีวิต
ท่านนายกก็เดินทางไปยังสถานีผลิตน้ำปะโคของการประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดหนองคาย
เป็นสักขีพยานครับเพื่อเป็นการมอบนะฮะ
เป็นสักขีพยานมอบหนังสืออนุญาตให้เข้าไปทำประโยชน์หรืออยู่อาศัยในป่าสงวนแห่งชาติ
พื้นที่โครงการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชนกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนหนึ่ง
ให้แก่ผู้ว่าจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดเลย โดยมีประชาชนไปคอยต้อนรับจำนวนมากครับ
ท่านนายกก็ได้กล่าวถึงเรื่องของเงินสวัสดิการแห่งรัฐที่แจกจ่ายให้กับประชาชนบอกว่า
ขอให้รู้สิทธิ์ของตนเอง ยืนยันไม่มีการดึงเงินสวัสดิการคนจนกลับอย่างแน่นอนนะครับ
เรียกมากันไปวันเดียวมันมีตั้งหลายวันใช้ได้ตลอดแหละเขาไม่เรียกคืน ใครไปบอกว่าจะเรียกคืนแล้ว เออต้องรีบ

ดเลยไง แหม เพราะฉะนั้นก็เรียกธรรมดาต้องจัดคิวใจให้ดี
เราต้องรู้ว่าจัดระเบียบตัวยังไงจัดระเบียบพื้นที่ยังไงจัดระเบียบสังคมยังไง
ถ้าเราไม่ช่วยกันจัดระเบียบแล้วมันไปไม่ได้หมด
ทุกคนมันจะแข่งแย่งกูเกลียวกันไปหมดแล้วก็ทะเลาะกัน

ด้านคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพรรคเพื่อไทย
ที่เมื่อวานนี้ก็ลงพื้นที่เหมือนกันนะคะ
ไปพบปะแล้วก็รับฟังปัญหาจากประชาชนในเขตพระนคร
ก็ได้รับความสนใจจากบรรดานักท่องเที่ยวที่เข้ามาขอถ่ายรูปเยอะแยะเลยค่ะ
เรื่องการจัดระเบียบว่าได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก
ส่วนกรณีที่นายวารินบัววิรัตเลิศ
หรือว่าโหนวาริสเนี่ยทำนายว่าคุณหญิงสุดารัฐ
ไม่มีดวงที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะ
คุณหญิงสุดารัฐบอกว่าก็เป็นเพียงแค่คำทำนาย
และในวันนี้เนี่ย ตัวเองก็ทำหน้าที่เป็นคนขับรถบรรทุก
นำเอานโยบายสำคัญของพักลงไปให้กับประชาชนให้ได้มากที่สุด
ไม่ได้หวังที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือเป็นใหญ่เป็นโต
ขณะเดียวกันก็อยากให้โหนวารินเนี่ยกลับไปดูแลลูกศิษย์เถอะ
ส่วนอดีตดาวสภาอย่างร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง
ประธานคณะกรรมการรณรงค์การเลือกตั้งพรรคเพื่อไทย
ก็มีการตั้งโต๊ะแถลงระบุว่าตอนนี้มีการจองเก้าอี้รัฐมนตรีกันแล้วนะคะ
แต่ก็เชื่อละค่ะว่าพรรคพลังประชารัฐจะไม่มีทางชนะการเลือกตั้ง
แม้จะมีสองหน่วยงานจ้องจะโกงการเลือกตั้ง
เพื่อให้พักการเมืองหนึ่งได้เปรียบทางการเมือง
มั่นใจค่ะว่าพักเพื่อไทยพักไทยรักษาชาติ
พักเพื่อชาติและพักอนาคตใหม่
จะได้คะแนนรวมกันเกือบสามร้อยเสียงและจัดตั้งรัฐบาลได้อย่างแน่นอน
เทพสุทิน ขอเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ ขอเป็นรัฐมนตรีคมนาคม สุชาติตันเจริญ ขอเป็นรัฐ
ตรีพลังงาน แล้วสื่อ ทราบอย่างเนี้ย ไหวไหม ทางด้านของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับ

แต่พักก็ได้ทำความเข้าใจกับสมาชิกแล้วว่า
กิจกรรมทางการเมืองใดทำได้หรือไม่ได้
ส่วนกรณีที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับ
โพสต์ข้อความเชิญชวนให้ประชาชนแก้รัฐธรรมนูลด้วยเนี่ย
บอกว่าให้แก้ตามบทบรรยัติในรัฐมนุนหลายเรื่อง
ต้องแก้ไขให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น
ไม่ควรนำไปสร้างความขัดแย้งรอบใหม่ นะครับขณะที่นายธนา ชีวรนิตชีวรวินิต
เป็นโคศกภักดิ์ประชาธิปัตย์ก็ โคศกภักดิ์ประชาธิปัตย์ชี้แจง
กรณีถูกกล่าวหาว่าพักลอกเลียนโซโลแกน
ลดอำนาจรัฐเพิ่มอำนาจประชาชนของพรรคภูมิใจไทย
แล้วพร้อมแนะนำให้พักภูมิใจไทยเปลี่ยนสโลแกนของพรรคด้วยนะครับ
ก็เป็นบรรยากาศเรื่องของการเมืองที่แต่ละพักนั้นออกมาแสดงทัศนะกับประเด็นที่มันเกิดขึ้น
ก็ยังคงร้อนแรงกันอยู่นะครับติดตามกันอย่างต่อเนื่อง
ก่อนที่จะไปถึงวันที่ต้องไปลงคะแนนนะครับ